เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่ไม่น่าเชื่อจริง ค่ะ
แล้วก็น่ากลัวมาก สำหรับทุกคนนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธออาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านแถวบึงกลุ่ม
ถูกพบเป็นศพอยู่ที่บ้านเช้าเมื่อวานนี้
สอนอโคครามก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เสียชีวิตศพเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในห้องน้ำอยู่ชั้นล่างของบ้าน
ในหมู่บ้านย่านบึงกลุ่มนะครับสภาพศพคือมือทั้งสองข้าง
ถูกมัดไพ่หลังที่ลำคอมีเทปกาวพันรัดเอาไว้ด้วย
มีร่องรอยบาดแผลถูกแทงตามร่างกายหลายแห่งด้วย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะค่อยไล่เรื่องให้ฟังนะ
แต่บอกไว้ก่อนเลยก็ได้ เธอถูกช่างประปา ที่เรียกให้มาซ่อมท่อประปาที่บ้านเนี่ย
ฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะ ฮะ แล้ว ฆ่าโหดมากนะคะเนี่ย
ดูจากเนี่ยลำคอมีเทปกาวพันมือสองข้างถูกมัดไพ่หลัง
แล้วถูกแทงหลายแห่งอะ แล้วทิ้งศพไว้ในห้องน้ำ
ออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุด้วยแล้วเอามาจอดทิ้งเอาไว้หรือค้นทรัพย์สินต่างไป
นี่นะฮะ คือญาติของผู้ตายบอกว่า ผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังนะครับ
อยู่คนเดียวเลยนะฮะอายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้หญิงนะครับ
แต่ทรัพย์สินหลายอย่างทั้งในบ้านแล้วก็ในรถหายไป
ถูกขับจอดออกมาถูกขับออกมาจากบ้านแล้วมาจอดทิ้งเอาไว้
ทีนี้ถามว่าตำรวจเนี่ยไปไล่ตรวจสอบจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุได้ยังไงเนี่ยนะครับ
หลังจากเจอศพช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในระแวกบ้านหลังเกิดเหตุก่อน
แล้วนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ย้อนไปนู่นเลยนะเมื่อวานนี้คือสามธันวาคมนะ
นี่คือสามสิบพฤศจิกายน สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งสีขาวขับเข้ามาในหมู่บ้านของผู้เสียชีวิต
แล้วไปจอดใกล้ใกล้บ้านของผู้เสียชีวิต
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
นี่ฮะนี่คือหลักฐานที่ตำรวจนี่ไปได้มานะครับ
พฤศจิกายน สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
คนนี้แหละช่างซ่อมท่อประปา
ที่ผู้ตายเขาเรียกมาให้มาซ่อมให้หน่อย
พอเดินเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
ตอนสิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะที่มาถึง
จากนั้นสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตอนที่ออกมาขับรถของผู้ตายออกไป
นี่เห็นไหมฮะ ขับออกจากหมู่บ้านไป
แล้วเขาก็มาเจอศพของเจ้าของบ้าน

ผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับสาเหตุการตายของเจ้าของบ้านแน่
เพราะขับรถเขาออกมาขนาดนี้
ก็ไล่สืบสวนต่อว่าคนที่ขับรถยนต์สีขาวเข้ามาเนี่ย
ขับรถเก๋งของเจ้าของบ้านออกไปเนี่ยคือใคร
จากรูปภัณฑ์สันธารต่างพบว่านี่คือนายโยนะฮะ
ชื่อจริงชื่อวิรุณบุญพุกอายุยี่สิบแปดปีเป็นช่างประปา
ตามไปถึงบ้านของนายโยที่บ้านพักในซอยหมู่บ้านบางบัวทอง ที่จังหวัดนนทบุรี
นี่ฮะหมู่บ้านบ้านบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็ไปเจอรถของผู้ตายจอดอยู่ที่นั่นนะฮะแล้วก็รถของนายโยด้วยนะ
แสดงว่าย้อนกลับมารถของตัวเองอีกรอบนึง นะ แล้วมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทหนึ่งเส้น ค่ะ
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาทอีกหนึ่งเส้น
ทองคำแผ่นน้ำหนักหนึ่งสลึงอีกหนึ่งแผ่น ของกลางรายการอื่นๆอีกหลายรายการ
นี่ฮะตำรวจแจ้งข้อหานายโยนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จากการสอบปากคำนายโยเนี่ยนายโยสารภาพว่าเป็นคนทำร้ายเจ้าของบ้านจนเสียชีวิตจริง
สาเหตุก็คือได้รับการติดต่อว่าจ้างจากเจ้าของบ้าน ให้มาซ่อมท่อประปาที่บ้าน ค่ะ
มาถึงก็เนี่ยฮะขับรถสีขาวมานะสิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
เข้าไปก็เข้าไปซ่อมท่อประปาอะไรจนเสร็จพอซ่อมเสร็จเขาก็ต้องโอนเงินให้ใช่ไหม อืม
ผู้ตายเนี่ย ใช้ไอแพดโอนเงินให้ทางแอป
ระหว่างนี้นายโยผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นช่างประปาเนี่ยนะ บอกว่า
เหลือบมองไปที่ไอแพดของผู้ตายเห็นตัวเลขในบัญชีมันเยอะมาก
ไปแอบดูเงินในบัญชีเขา ก็เลยเกิดความโลภ
ขวามือคือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะเจ้าของบ้านต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ ค่ะ
คือพอไปเห็นเงินว่าอุ้ยในบัญชีที่โอนมาคงเหลือไปจังหวะหนึ่งเห็นว่าอุ้ยตัวเลขเยอะจังเลย
อยากจะได้เงินแล้วเห็นว่าเป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
แต่ผู้ตายสู้ ก็เลยทำร้ายจนเสียชีวิต แล้วก็จับเขา มัดไพร่หลัง
เอาศพไปทิ้งไว้ในห้องน้ำก่อนจะขับรถเขาหลบหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินในบ้านที่ได้มาโดยเฉพาะพวกทองคำต่าง
ถามว่าทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยเอาไปไหนหมดบ้างนอกจากที่เจอ

ก่อนหน้านี้เอาทองไปขายก็มีนะฮะ
แล้วก็เอาไปเล่นพนันออนไลน์ก็มีเงินที่ได้มา

นำไปชี้จุดต่างๆเสร็จเรียบร้อยตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับปิดประตูหน่อยครับ อนุญาตนะ
ต้องบอกว่าน่ากลัวจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะที่วัดนวลจันทร์นะครับ
วันนี้ครอบครัวรับศพของ ผู้ที่เสียชีวิต
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ทั้งครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อน
คือเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตทุกคนยืนยันนะฮะ
ว่าเธอเป็นคนดีจริง

เคยทำงานสายการบินด้วยแล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนฝูงมีน้ำใจกับ คนทุกคนนะฮะ
ทุกคนล้วนเสียใจที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
อย่างนี้คือหลานของผู้ตายนะฮะ
บอกกับเราว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นช่างประปาเคยมาซ่อมท่อประปาที่บ้านให้กับอาสองครั้งแล้วนะครับ
โดยอาเนี่ยเรียกผ่านบริษัทที่เหมือนกับเป็นบริษัท
รับซ่อมท่อประปา บริษัทช่างประปานะครับ
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่๓
อาเรียกส่วนตัวเองเลยคือคงจะขอเบอร์กันไว้ไม่ได้ผ่านบริษัทนะ
เขาก็มาซ่อมท่อประปาที่บ้าน นะแล้วก็กำลังติดต่อให้กับเพื่อนบ้านคนอื่นด้วยซ้ำนะฮะ
แต่โชคร้ายมากครับตอนนี้คืออาเนี่ย ถูกทำร้ายแล้วก็ชิงทรัพย์ถูกฆ่าชิงทรัพย์ซะก่อน
ช่างคนนี้เคยไปทำท่อที่บ้านหรือว่า ใช่เคยทำมา
ก่อนค่ะสองครั้ง ใช่แต่ว่าสองครั้งแรกมาในนามบริษัท
แต่ว่าครั้งที่สามเนี่ยก็คือมาแบบเรียกโทรมาเรียกส่วนตัวอย่างนี้
อาก็คือแบบทั้งแนะนำทั้งแนะนำให้คนอื่นด้วยใช่เขาก็คือแบบหารายได้ให้เขาด้วยเพิ่มแต่ว่าเขาก็ยังทำ
แสดงว่าคนร้ายคนนี้เคยไปทำข้างบ้านเพื่อนๆคุณอาด้วย เออยัง
ก็คืออาเพิ่งแนะนำให้ก่อนที่จะก่อนก่อนที่จะก่อเหตุเลยไม่ถึงชั่วโมง
ทางครอบครัวของผู้ตายก็เลยฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนด้วยนะฮะคือเดี๋ยว ช่างประปาโดยรวม จะถูกเหมารวมไปหมด
ช่างประปาที่ดีๆอันนี้ก็มีเยอะนะครับแต่ทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตก็ฝากให้เป็นอุทาหรณ์
ว่าเวลาจะเรียกช่างหรือว่าเรียกใครอะไรก็ตามเนี่ยมาทำงานที่บ้านหรือว่ามาทำอะไรที่บ้านเนี่ย
อย่างน้อยให้มีคนในครอบครัวอยู่ด้วยหรือว่ามีเพื่อนบ้านหรือมีใครรับรู้ด้วย
เปิดบ้านเปิดประตูให้เห็นว่าเออมีคนมาทำงานมาซ่อม บ้านมาทำอะไรให้เนี่ย มันก็น่าจะปลอดภัยกว่า
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้านะครับทางญาติญาติบอกว่าพอรู้ข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้เนี่ย ไปดูหน้าผู้ต้องหานะฮะ
แต่ทางญาติญาติบอกเห็นสีหน้าแววตาผู้ต้องหาแล้วดูเหมือนไม่ได้สำนึกอะไรเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ขออโหสิกรรมให้อย่างเด็ดขาด อยากให้ได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
นี่นี่ไปอยู่ทางนู้นนี่ คือทาง
ทางคุณพี่ที่เสียชีวิตก็คงไม่คาดคิดว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า เคยเรียกมาสองครั้งไง ใช่ค่ะ อืม
ครั้งที่สามก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นไหม

แล้วต้นเรื่องคืออะไรก็คือคุณติดพนันออนไลน์

เพราะทรัพย์สินที่ได้ไปบอกเอาไปทำอะไรเอาไปเล่นพนันออนไลน์